สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้
กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากติดตามสถานการณ์ทั่วทุกมุมโลกตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
จะพบว่าหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งเอเชียยุโรปรวมไปถึงอเมริกาครับ
ต้องเผชิญกับความแปรปวนลักษณะอากาศอย่างหนักหน่วง
ทีเดียวเกิดน้ำท่วมในเมืองสำคัญสำคัญหลายจุด
แน่นอนครับการตรวจสอบสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
สำหรับใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้
นอกจากต่างประเทศในเมืองไทยของเรา
ขณะนี้เองครับยังมีรายงานว่าหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของไทยนั้น
ยังคงต้องเจอกับฝนฟ้าขนองอย่างหนัก

ต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนนี้
ที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
นั่นก็คือการก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ

ซึ่งก็จะส่งผลทำให้บริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนั้นต้องเจอฝนตกชุกตกหนักในระยะนี้
แต่ในขณะเดียวกันครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝนในระยะนี้จะซาลงไม่หนักหน่วงเหมือนช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
นะครับเพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าวนั้นขณะนี้อ่อนกำลังอยู่
ดังนั้นในพื้นที่ภาคใต้ฝนจึงค่อนข้างที่จะน้อยอากาศค่อนข้างจะร้อนเป็นพิเศษในช่วงกลางวัน
แต่แน่นอนครับฝนที่ตกลงมานั้นนำไปสู่การเกิดภัยพิบัติต่างมากมาย
อย่างที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาต่อเนื่องมาจนถึงหน้าขณะนี้
โดยถ้าหากเราดูจากภาพกราฟิกนี้ครับ
สีเขียวเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่นั้นถ้าหากเราคำนวณต่อเนื่องจากนี้ไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พบว่ายังคงเป็นจุดเดิมนะครับที่ยังมีฝนตกสะสม
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
พื้นที่บริเวณตามแนวภูเขาที่รอยต่อระหว่างพื้นที่ภาคกลางกับพื้นที่ภาคอีสาน
ฝนตกค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษต้องระวังเรื่องของภัยที่จะตามมา
มาดูกันนะครับว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในระยะนี้
โดยจะพบว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอหน้าขณะนี้
เป็นพื้นที่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศออกมานะครับ

โดยเฉพาะเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
รวมไปถึงดินโครนถล่มส่วนใหญ่นั้นก็จะกินพื้นที่
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตั้งแต่สิ้นเดือนที่ผ่านมา
ก็คือสามสิบพฤษภาคมมาจนถึงณขณะนี้เอง
จุดไหนบ้างที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมมากที่สุด
พบว่า สาม อันดับแรกประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ
ภาคอีสานครับที่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีหนึ่งร้อยหกมิลลิเมตร
รองลงมาก็คือบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
จังหวัดระยอง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร
สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือส่งผลต่อสถานการณ์คลื่น
บริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันและอ่าวไทยตอนบน

ภาพรวมสถานการณ์ฝนในพื้นที่ประเทศไทยนั้น
ก็จะเพิ่มขึ้นทั่วทุกภาค

ในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยต้องสำรองน้ำฝนเอาไว้นะครับ
เพราะว่ากลางสัปดาห์ไปจนถึงต้นเดือนหน้า
เป็นช่วงเวลาที่คาดการณ์ว่าจะเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าร่องฝนที่พาดผ่านบริเวณทางตอนบน
รวมไปถึงหย่อมฝนที่เกาะตัวบริเวณเหนือประเทศของเรานั้น
เลื่อนขึ้นไปอยู่บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนนะครับ
จะเป็นช่วงเวลาที่เมืองไทยเกิดภาวะฝนทิ้งช่วง
นั่นก็หมายความว่าการบริหารจัดการน้ำในระยะนี้
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเลยทีเดียว
เพื่อที่จะลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น
จากการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศนะครับ
ทั้งหมดนี่คือจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ